ที่ทั้งคู่นั้นมีคิวที่จะเจอกันในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ
ทีมชาติไทยนะครับจริงแล้วก็มีโปรแกรมที่จะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ในเกมที่ สาม ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายวันที่ สิบหก ตุลาคมในปีนี้นะครับ
นั่นทำให้ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ครั้งที่ สี่สิบสี่ เพื่อทดสอบความพร้อมของทีมชาติไทย
อย่างไรก็ตามครับซิโก้นั้นจะเน้นไปที่การพบซีเรียในนัดเปิดสนามวันที่ สาม มิถุนายนนี้ก่อน
เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีในปีนี้
โดยซีเรียนะครับมีจุดเด่นก็คือนักเตะรูปร่างสูงใหญ่
ความสามารถเฉพาะตัวดีเข้าปะทะหนักครับ
ซึ่งก็คล้ายกับสไตล์การเล่นของซาวดีอาราเบีย
ที่จะพบกันในนัดแรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบสิบสองทีมสุดท้ายในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ของทีมชาติไทย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมซีเรียทีมคู่แข่งของไทยล่าสุดนะครับ
สมาคมฟุตบอลซีเรียมอบหมายให้อายมานอัลฮาคิม
เป็นกุญสือรักษาการแทนฟาเจอร์อิบราฮิมที่ไม่ต่อสัญญาครับ
โดยมีข้อตกลงว่าหากทำผลงานน่าพอใจในเกมอุ่นเครื่องกับเวียดนาม
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมรวมถึงฟุตบอลคิงส์ครับในวันที่สามและห้ามิถุนายนนี้
ก็จะมอบสัญญา หนึ่ง ปีให้กับอัลฮาคิมทำทีมซีเรียสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไปครับ
สำหรับไทยนั้นจะเจอกับซีเรียนะครับ
ส่วนจอแดนจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในรอบรองชนะเลิศวันที่ สาม มิถุนายนนี้
ผู้ชนะครับจะตัดสินแชมป์ในวันที่ห้ามิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่ ให้ชมตลอดทั้ง สี่ นัดครับ
ทางนี้ไทยรัฐทีวีนะครับขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทย
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเอง
การติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือว่าอินสตราแกรม